ในช่วงเวลาตีสองของวันที่หนึ่งพฤษภาคม
มีผู้ต้องขังคดียาเสพติดที่เรือนจำสว่างแดนดิน

เขาก่อเหตุด้วยการเจาะฝ้าเพดานนะคะ

คือผู้ต้องขังห้าคนนี้ถูกกักตัวอยู่ในสถานที่

ตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

ประสานกำลังกันในการเร่งไล่ล่าหาตัว
มีทั้งในจังหวัดสกลนครแล้วก็ในจังหวัดพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะ

ก็คือนายพานุพงศ์โคตรชมพูหรือนายทัศน์วัยยี่สิบสามปีค่ะ
จับได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลคำตากล้า
ก็คุมตัวไปสอบสวนที่สพคำตากล้านะคะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำกำลังพร้อมกับสุนัขดมกลิ่น
เดินทางไปยังป่าดงอีแดงท้ายบ้านหนองแสงในตำบลนาแต้อำเภอคำตากล้านี่แหละ
เพราะมีรายงานมาว่าจุดนี้คือจุดหลบซ่อนตัวของผู้ต้องขังอีกสามคน
พอไปถึงก็กระจายกำลังกันเดินค้นหาตรงจุดต้องสงสัยค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าพบสิ่งของหลักฐานมากมายที่น่าเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นจุดหลบหนีของผู้ต้องขังจริงๆเนี่ยค่ะ
มีทั้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกล่องยาสีฟันยาแก้ปวดยาแก้อักเสบแล้วก็ผ้าพันแผล
มีรายงานมาว่าหนึ่งในห้าเนี่ยได้รับบาดเจ็บระหว่างปีนข้ามกำแพงเรือนจำหลบหนีด้วย
ส่วนผู้ต้องขังที่เหลืออีกหนึ่งรายคิดว่าน่าจะหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าเขตรอยต่อระหว่างอำเภอคำตากล้ากับอำเภอบ้านม่วงนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ระดมกำลังค้นหากันจนถึงหนึ่งทุ่มถึงต้องยุติการค้นหาเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้ว
แต่ก็มีการจัดชุดเฝ้าระวังพื้นที่ต้องสงสัยเอาไว้แล้วพรุ่งนี้จะมีการค้นหากันต่อนะคะ
สำหรับรายชื่อผู้ต้องขังที่เหลืออีกสี่คนที่หลบหนีไปนะคะก็มีนายอานนท์หลักคำ
นายสุริยันสุพรรณประเสริฐ นายพัฒพงศ์เกตคำใส แล้วก็นายวัฒนชัยพันภักดีค่ะ